เหลือเวลาอีกไม่ถึงสองสัปดาห์แล้วนะครับ
ก่อนการเลือกตั้งประธานธิบดีสหรัฐ

จะฉลองวันเกิดครบ หกสิบเก้า ปี

เพิ่งจะไปฉลองเปิดโรงแรมใหม่ของตัวเอง

ของทั้งสองคนก็ได้ถูกฝ่ายตรงข้าม

ทรัมป์โจมตีฮิลลารีว่าเป็นพวกพลังงานต่ำ

ทรัมป์มัวแต่สนใจธุรกิจของตัวเอง
จากรายงานครับ
ในวันเกิดครบรอบ หกสิบเก้า ปีเมื่อวานนี้

ฉลองวันเกิดบนเครื่องบิน
นำเค้กช็อกโกแลตมาร่วมฉลองวันเกิดกับนักข่าวที่ติดตามคณะของเธอ
บอกว่าวันเกิดปีนี้เธอมีความสุขและรู้สึกมีพลัง
และเราก็กำลังทำงานอย่างหนัก
ขณะเดียวกันเธอยังวิจารณ์คู่แข่งอย่างนายโดนัลด์ทรัมป์
แวะไปเปิดโรงแรมแห่งใหม่ของตัวเอง
ซึ่งตั้งอยู่ห่างไม่กี่ช่วงตึกจากธรรมเนียบขาวในกรุงวอร์ชิงตันดีซี
ว่าในความสนใจธุรกิจของตัวเองมากกว่าการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้าย
นั่นทำให้ทันทีที่เครื่องบินส่วนตัวของในทรัมป์ลงจอดที่รัฐนอร์ทแคโรไลนา
หลังเพิ่งแวะไปทำพิธีเปิดโรงแรมที่วอร์ชิงตันดีซี
เขาก็เปิดฉากตอบโต้นางฮิลลาลีทันที
โดยบอกว่าเธอเป็นพวกพลังงานต่ำ ไม่เหมาะจะเป็นประธานาธิบดี She wants to sleep all the time.
ซึ่งยังคาดเดาผลไม่ได้และมีจำนวนคณะผู้เลือกตั้ง สิบห้า คน
เขาได้เน้นปราศัยเอาใจคนแอฟริกันอเมริกัน
ซึ่งความนิยมของเขาต่อคนกลุ่มนี้ยังคงตามหลังนางฮิลลาลีค่อนข้างที่จะทิ้งห่าง
และปลอดภัยก่อน
ขอขอบคุณที่จะทิ้งหัวหน้าความภัยของเจ้า
และรัฐที่จะจัดการเป็นประเทศของเจ้า
ส่วนการปราศัยครั้งล่าสุดของนางฮิลลาลีที่รัฐฟลอริดา
เธอเลือกกล่าวถึงคนที่ไม่ได้สนับสนุนพักใด
รวมทั้งกลุ่มคนที่สนับสนุนพักรีพับลิกัน
ให้ก้าวไปด้วยกันหลังผ่านพ้นการเลือกตั้งไปแล้ว

หรือแม้แต่ผู้ที่บังเอิญมีนามสกุล
และใช้ทะเบียนรถว่าทรัมป์ในรัฐโอเรกอน
ก็ยังถูกคุกคามหลายครั้ง
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน